ที่มีกลุ่มคนร้ายนั้นไปดักซุ่มยิงพระสงฆ์ที่วัดโคโก
ที่จังหวัดนราธิวาสก็ส่งผลให้พระนั้นมรณภาพไปสองรูป
ทำให้ทางด้านของแม่ทัพภาคที่สี่กับท่านผู้ว่าของนราธิวาสเนี่ย
ต้องไปนอนค้างคืนที่วัดเลย
ก็ไปให้กำลังใจชาวบ้านในพื้นที่ทั้งชาวไทยพุทธและไทยมุสลิมนะคะ
คือต้องให้กำลังใจทุกคนจริง
คือเหตุการณ์นี้คือพระท่านบอกว่าอยู่ดีเห็นผู้ชายเดินเข้ามาในวัดดึกดื่น
ท่านเดินไปถามเข้ามาทำไม ยิงใส่ท่านเลย
นั่นสิฮะแล้วก็บอกว่าเราต้องเข้มแข็งเราต้องอดทน
อย่าไปตกหลุมพรางของกลุ่มคนที่ก่อเหตุ
ที่จะไปสร้างความแตกแยกให้กับชาวไทยพุทธกับมุสลิมในพื้นที่ภาคใต้
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นสองทุ่มของคืนที่ผ่านมา
คนร้ายสักประมาณสิบคนนะฮะแต่งกายชุดสีดำพร้อมกับอาวุธครบมือ
บุกเข้าไปยิงพระครูประโชธรัตนานุรักษ์เป็นเจ้าอาวาสวัดรัตนานุภาพหรือวัดโคโกครับ
อยู่ที่หมู่สองตำบลโต๊ะเด็งอำเภอสุงัยปาดีจังหวัดนราธิวาส
กับพระสมุอัธพรขุนอำภัยเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสมรณภาพ
แล้วก็มีพระลูกวัดถูกยิงบาดเจ็บอีกสองรูป
ซึ่งหลังเกิดเหตุเนี่ยพลโทพรศักดิ์ภูลสวัสดิ์แม่ทัพภาคที่สี่พร้อมด้วย
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้าและผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส
ต้องไปนอนค้างคืนที่วัดเลยนะครับ
ต้องการจะไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
และที่สำคัญเนี่ยต้องการจะไปสร้างขวัญกำลังใจให้กับพระแล้วก็พี่น้องชาวบ้านในพื้นที่
ขณะที่วันนี้นะครับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
จากการไปตรวจสอบเนี่ยก็มีการตรวจสอบหลายจุดที่เกิดเหตุ
จุดแรกจากการตรวจสอบ จุดแรกเนี่ยเป็นกุฏิไม้ยกพื้นสูง ปลูกติดกันสามหลัง
อยู่ที่ด้านซ้ายของพระอุโบสถและอยู่ติดกับสวนยางพารา
จุดนี้ไปพบร่องรอยของกระสุนปืนที่ยิงใส่กุฏิหลังที่สองกับหลังที่สาม
เป็นรูพุนเลยนะครับแล้วก็มีปลอกกระสุนปืนชนิด เอ็มสิบหก ตกอยู่จำนวนมาก
ทำให้พระประเวทสุแก้วพระลูกวัดที่อยู่ที่กุฏิหลังที่สามได้รับบาดเจ็บ
ซึ่งขณะที่เกิดเหตุมีพระครูประโชธเจ้าอาวาสวัดโคโกกับพระลูกวัดอีกสองรูป
กำลังนั่งฉันน้ำชาอยู่เพื่อรอเวลาเข้าทำวัดที่โบสถ์นะครับ
ในขณะนั้นมีชายชะกันห้าถึงหกคนขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดอยู่ข้างสารา
พระครูประโชธก็เดินเข้าไปถามมาที่วัดยามวิกามาทำไมทำไมถึงไม่แจ้งล่วงหน้าซะก่อน
ถามเพิ่งจะสิ้นเสียงแป๊บเดียวฮะคนร้ายใช้อาวุธปืนที่เอามาเนี่ยกระหน่ำยิงจนเจ้าอาวาสกับพระลูกวัด
มรณภาพสองรูปที่จุดนี้แล้วก็มีบาดเจ็บอีกหนึ่งรูป
ขณะที่คนร้ายเองก็ขี่รถหลบหนีไปทางด้านหน้าวัดนะครับ ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านได้ยินเสียงปืนก็วิ่งไปดู
ทำให้เกิดการประทะกันสักพักหนึ่งแต่คนร้ายก็สามารถหลบหนีไปได้นะครับ
จากนั้นเนี่ยแม่ทัพภาคที่สี่และผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส
ก็ไปพบกับชาวบ้านทั้งชาวไทยพุทธชาวมุสลิม
ที่รอตรงนี้สองร้อยกว่าคน
เดินทางมาดูที่เกิดเหตุแล้วก็เตรียมสถานที่รับศพของพระที่มรณภาพทั้งสองรูป
ซึ่งชาวบ้านหลายคนกังวลเรื่องความไม่ปลอดภัย
เพราะก็ยังตามจับคนร้ายไม่ได้
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าตอนนี้มีมาตรการดูแลทุกวัดอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็บอกว่าคนร้ายน่าจะเป็นกลุ่มเดิมที่เคยก่อเหตุรอบวางระเบิด
ในพื้นที่อำเภอสุไงโกลกแล้วก็ไปยิงอาสาส
มัครรักษาดินแดนที่อำเภอสุงัยปาดีเสียชีวิต
แล้วก็หลบหนีไปกบดานอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้าน
ก่อนจะกลับเข้ามาก่อเหตุในพื้นที่อีกครั้ง
เพื่อต้องการจะสร้างความแตกแยกระหว่างชาวไทยพุทธกับชาวไทยมุสลิมนะครับ
นะเช่น มีการยิงโต๊ะอิหม่ามนะครับเสร็จแล้วยิงพระให้เกิดความแตกแยกว่าเนี่ยนะครับ
ว่าเป็นการที่ การขัดแย้งกันในทางศาสนา
จริงๆท่านเชื่อไหมครับเมื่อคืนพระที่บาดเจ็บบนกุฏินะครับ
พี่น้องอสซึ่งเป็นมุสลิมทั้งสี่ท่านเนี่ย
อุ้มร่างซึ่งโชคเลือดนะครับไปโรงพยาบาล
นั่นคือเป็นสิ่งที่ไม่สามารถทำลายตรงนี้ได้

บายของตัวนี้ทางเจ้าที่ของรัฐจะให้ความมั่นใจนะครับจะสร้างความมั่นใจและดูแลพี่น้องประชาชน อืม
เหมือนที่ท่านแม่ทัพภาคที่สี่บอกค่ะ
ก่อนหน้านี้จำได้ไหมคะที่มีคนร้ายยิงโต๊ะอิหม่ำ
อีหม่ำก็คือเป็นผู้นำศาสนา ผู้นำในการประกอบศาสนกิจของชาวมุสลิม

เนี่ยค่ะพอยิงโต๊ะอีหมามแล้วก็มาก่อเหตุยิงพระอย่างนี้
ตั้งใจเหมือนกับอยากจะให้เกิดความขัดแย้งระหว่างศาสนาด้วย

ที่เกิดเหตุบาดพระพระพุทธรูปเองก็ถูกยิงเหมือนกันในจุดเกิดเหตุนะครับ
ต่อมาในช่วงบ่ายของวันนี้นะครับก็มีการเคลื่อนศพของพระครูประโชธ
รัตนานุรักษ์เจ้าอาวาสวัดนะฮะแล้วก็ทางด้านของพระสมุอัตภพรขุนอำไพ
ซึ่งเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสก็เดินทางมาถึงที่วัดรัตนานุภาพ
เพื่อทำพิธีรดน้ำศพพระทั้งสองรูปก็มีพระพรหมจารียาจารย์นะครับ
เจ้าคณะใหญ่หนใต้ วัดกระปังสุรินจังหวัดตรังเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
และมีพระสงฆ์ในพื้นที่จังหวัดภาคใต้แล้วก็พระสงฆ์จากมาเลเซียสามร้อยรูป
เดินทางไปร่วมขอขมากรรมแล้วก็ส่งน้ำศพเพื่อไว้อาลัยแก่พระสงฆ์ทั้งสองรูปเป็นครั้งสุดท้าย
รวมไปถึงก็มีข้าราชการนะครับประชาชนชาวไทยพุทธไปร่วมพิธีมากกว่า สี่พัน คนทีเดียว
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับนะฮะโดยใช้เวลาการทำพิธีรดน้ำศพนานถึงสี่ชั่วโมงจึงแล้วเสร็จ
ชาวบ้านเนี่ยนะฮะ มีชาวบ้านโคโกนะฮะก็ได้มีให้ญาติโยมที่เดินทางมาจากพื้นที่ต่างๆเนี่ยส่งน้ำศพก่อน
เพราะเกรงว่าจะกลับดึกแล้วก็อันตรายด้วยนะครับแล้วชาวบ้านที่ในพื้นที่เนี่ยค่อยทำพิธีต่อ
สองรูปนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันหน่วยงานราชการต่างเอง
มีการมอบเงินช่วยเหลือแก่ญาติของพระครูประโชธ
แล้วก็พระสมุอัธพรขุนอำภัยด้วย
เพื่อเป็นการช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวด้วยนะครับ
เหตุการณ์นี้สร้างความสะเทือนใจนะคะ
ให้กับคนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
โดยเฉพาะพระสงฆ์ค่ะที่อยู่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้

หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้นะคะพระสงฆ์ท่านงดการออกบิณฑบาต

ชาวบ้านก็ต้องนำอาหารไปถวายพระที่วัดน่ะนะคะ
แล้วก็วันนี้เนี่ยชาวบ้านก็พร้อมใจกันสวดมนต์ไหว้พระ
แสดงความอาลัยต่อพระพิสุขสงฆ์ทั้งสองรูป
พระครูประหลัดชัยยะโอภาโสหรือพระอาจารย์แดง
วัดสถิตชลทานหรือวัดไร่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี
ท่านก็บอกว่าอยากให้เจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชน
และผู้นำศาสนาทุกศาสนาในพื้นที่
รวมถึงให้ช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วย
อยากจะให้ทุกคนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้สามัคคีกัน
เพื่อให้การแก้ไขปัญหาประสบความสำเร็จค่ะ
ครัวก็ต้องรับภาระที่หนักเป็นสองเท่าเพราะฉะนั้นเราเหมือนกับเราไปดูดูแลคนป่วยหรือคนอะไรเนี่ยเราต้องดูแลหลายเท่า
เพราะฉะนั้นผลกระทบตรงนี้อยากให้หน่วยงานต่างเข้ามาช่วยเหลือ
อยากให้มีความสามัคคี ถ้ามีความสามัคคีเกิดขึ้นเมื่อไหร่แล้วก็จะสำเร็จทุกอย่าง

ตรีปิยพงศ์วงจันทร์ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจปัตตานี
มีคำสั่งการไปยังหน่วยกำลังในพื้นที่ สิบสอง อำเภอ
ให้เข้าไปดูแลความปลอดภัยวัด ชุมชนชาวไทยพุทธทุกแห่งนะคะ
จัดชุดลาดตระเวนเส้นทางตั้งจุดตรวจบนถนน
เน้นย้ำการระวังป้องกันการตอบโต้ในทุกรูปแบบ
มีรายงานจากหน่วยงานความมั่นคงอะค่ะระบุว่าตอนนี้แกนนำหลายคน
ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เขาระดมแนวร่วม
เตรียมที่จะก่อเหตุในช่วงเวลากลางคืน ครับ
ดังนั้นต้องมีการเฝ้าระวังกันทุกภาคส่วน
ที่วัดธนสุขารามหรือวัดใหม่ที่อำเภอจนะจังหวัดสงขลา
ซึ่งก็อยู่ในพื้นที่สี่อำเภอชายแดนที่เคยเกิดความรุนแรงขึ้นนะคะ
พระสงฆ์ยังออกบิณฑบาตค่ะแล้วก็ปฏิบัติศาสนกิจตามปกติ
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า
เพิ่มมาตรการดูแลความปลอดภัยให้นะคะ
ก็ดูแลในพื้นที่จุดเสี่ยงตั้งจุดตรวจจุดสกัด
ตามเส้นทางต่างสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนด้วย
เรื่องนี้พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีออกมาให้กำลังใจ
ทั้งประชาชนทหารตำรวจฝ่ายปกครองทุกคน
ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
ขอประนามการกระทำที่อุกอาจ
กำชับให้เจ้าหน้าที่เร่งสืบสวนหาข้อเท็จจริง
รวมถึงไล่ล่าคนร้ายมาลงโทษให้ได้
นายกรัฐมนตรีย้ำว่ารัฐบาลจะปกป้องประเทศและประชาชนให้ดีที่สุด

ร่วมมือกันสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้น
แล้วก็ให้ฝ่ายความมั่นคงเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ด้วยนะคะ
งวดตรวจราจุดเสี่ยงเยียวยาผู้เสียชีวิตและญาติอย่างดีที่สุด
และขอความร่วมมือประชาชนในการแจ้งเบาะแสให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ
ส่วนทางด้านของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ
ก็แสดงความเสียใจกับความสูญเสียที่เกิดขึ้น
เร่งเยียวยาและติดตามขยายผลการจับกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งหมด
ดำเนินคดีให้ได้ถึงที่สุดด้วยนะครับ
พร้อมให้ขยายผลเปิดเผยถึงเรื่องของพฤติกรรมความเชื่อมโยงของกลุ่มอิทธิพล
และอยู่เบื้องหลังมาอย่างยาวนานเพื่อให้สังคมนั้นรับรู้
ขณะที่พลโทคงชีพตันตรวานิสโฆษกระทรวงกลาโหม

เพียงต้องการจะสร้างความแตกแยกแล้วก็แสดงให้สังคมนั้น
เห็นถึงการมีอยู่ของขบวนการหรือว่าองค์กร
โดยเฉพาะกลุ่มอิทธิพลที่อยู่เบื้องหลัง
ที่ใช้ความรุนแรงสร้างความกลัว
เพื่อไปกดขี่สิทธิเสรีภาพ
ของพี่น้องชาวไทยแล้วก็แสวงประโยชน์ในพื้นที่ครับ

พระสงฆ์อิหมามและประชาชนผู้บริสุทธิ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
บอกว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับเหตุรุนแรงในพื้นที่ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น
ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อญาติของผู้สูญเสีย และขอประณามการกระทำอันโหดเหี้ยม และไร้
มนุษยธรรมของผู้ก่อความไม่สงบที่พยายามทำเป็นการบ่อนทำลายความสงบสุขและ
กระบวนการสันติภาพในพื้นที่ถือว่าเป็นบาปใหญ่ที่พระผู้เป็น
เจ้าจะลงโทษ พร้อมเรียกร้องให้ยุติการทำร้ายในทันทีครับให้
ภาคส่วนนั้นป้องกันไม่ให้ใช้ความรุนแรงต่อผู้บริสุทธิ์อีก
ให้รัฐบาลทุกภาคส่วนเร่งสร้างความเข้าใจต่อประชาชนทุก
ศาสนาให้ตระหนักถึงความสัมพันธ์อันดีและให้รัฐบาลจับ
กลุ่มผู้กระทำผิดลงโทษให้ได้นะครับ เช่นเดียวกับคณะกรรม
การสิทธิมนุษยชนแห่งชาติก็ออกแถลงการเช่นเดียวกันประ
นามการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงนี้ โดยระบุว่า
ผู้นำทางศาสนาทั้งพุทธและอิสลามได้ถูกพรากชีวิตล้วน
เป็นที่เคารพและที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธศาส
นิกชนนะซึ่งไม่ควรจะถูกลบหลู่หรือว่าทำร้าย จึง
สะท้อนถึงความเลวร้ายที่สังคมไม่อาจจะยอมรับ พร้อมเรียก
ร้องให้ผู้ที่ก่อเหตุยุติการกระทำที่ไร้มนุษยธรรม
ผิดกฎหมาย แล้วก็ละเมิดสิทธิมนุษยชนทันที รวมไปถึง
หยุดนำศาสนาเข้าไปเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งที่เกิด
ขึ้น ส่วนรัฐบาลนั้นต้องเร่งดำเนินการหาตัวผู้ที่
กระทำความผิดดำเนินคดีให้ได้อย่างรวดเร็วเยียว
ยาและฟื้นฟูจิตใจของผู้ได้รับผลกระทบ แล้วก็เพิ่ม
มาตรการรักษาความปลอดภัยให้เรียบร้อยนะครับขณะเดียว
กันก็ประชาชนก็ควรจะร่วมมือกับหน่วยงานของรัฐเฝ้าระวัง
เพื่อป้องกันเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นซึ่งกสมนั้นพร้อม
ให้การสนับสนุนทุกภาคส่วนสร้างสังคมแห่งความเคารพ
สิทธิมนุษยชนที่นำไปสู่การคืนความสงบสุขแก่
ประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ อย่างที่บอก
คุณผู้ชมนะคะตั้งแต่เริ่มต้นปีใหม่มานี้ปี
ห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย มีเหตุการณ์ความไม่สงบ
ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ลองนับดูแล้วเป็น
สิบครั้งเลยนะคะคุณผู้ชม เริ่มตั้งแต่สิบมกราคม
มีเหตุการณ์ที่คนร้ายยิงอาสาสมัครในโรงเรียนยะรังเสียชีวิตไปสี่ศพที่จังหวัดปัตตานี
และในวันเดียวกันเลยอะค่ะเจ้าหน้าที่ติดตามไล่ล่าคนร้ายแล้วก็วิสามันเสียชีวิตไปหนึ่งศพนะคะ
มกราคม คนร้ายยิงโต๊ะอิหมัมมัสยิดปูโปะรือเสาะจังหวัดนราธิวาสเสียชีวิตไปหนึ่งศพ
มกราคมเกิดเหตุคนร้ายยิงถล่มหมู่บ้านเป้าหมายในวันเด็กแห่งชาตินะคะที่อำเภอยะริงจังหวัดปัตตานี
และเจ้าหน้าที่วิสามันคนร้ายเสียชีวิตสองศพแต่เหตุการณ์นี้มีเด็กถูกลุกหลงด้วยนะคะเด็กเนี่ยบาดเจ็บไปคนหนึ่ง
มกราคมคนร้ายบุกไปยิงถล่มสพนาประดู่จังหวัดปัตตานีตำรวจเสียชีวิตไปหนึ่งนายค่ะ
มกราคมคนร้ายบุกขึ้นไปจ่อยิงสองสามีภรรยาว่าที่ผู้สมัครสอสอพรรคพลังชาติไทยที่บ้านพักในอำเภอกาบังจังหวัดยะลาเสียชีวิตไปสองศพ
สิบหกมกราคมเจ้าหน้าที่นำกำลังตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายที่จังหวัดปัตตานีนะคะ
แล้วก็ควบคุมตัวแกนนำผู้ก่อความไม่สงบเอาไว้ได้หนึ่งคน สิบเจ็ด มกราคมคนร้ายลอบวางระเบิดริมถนนที่อำเภอหนองจิก
จังหวัดปัตตานีเหตุการณ์นี้ตำรวจได้รับบาดเจ็บไปสองนายค่ะ สิบแปดมกราคมคนร้ายลอบวางระเบิดทหารพรานที่อำเภอสุไหงปาดี
จังหวัดนราธิวาสได้รับบาดเจ็บไปห้านายนะคะแล้วก็วันเดียวกันเจ้าหน้าที่วิสามันคนร้ายเสียชีวิตไปหนึ่งศพ
ใกล้กับโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสก็ที่มีภาพน้องๆนักเรียนกับคุณครูอะ
เป็นภาพคลิปให้น้องนอนหมอบแล้วเด็กก็ร้องกันใหญ่เลยอะค่ะ
แล้วก็ช่วงค่ำสิบแปดมกราคมก็เนี่ยแหละค่ะคนร้ายบุกเข้าไปยิงพระครูประโชธ
รัตนานุรักษ์เจ้าอาวาสวัดรัตนานุภาพอำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาส
กับพระลูกวัดมรณภาพไปสองรูปแล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีกสองรูปนะคะ
สำหรับพระครูประโชธรัตนานุรักษ์เจ้าอาวาสวัดรัตนานุภาพที่มรณภาพไป
นอกจากท่านจะเป็นเจ้าคณะอำเภอสุงัยปาดี
ท่านยังเป็นประธานเครือข่ายพระธรรมทูตอาสาจังหวัดนราธิวาสด้วย
ทีนี้พอลูกศิษย์ทราบข่าวก็โพสต์ข้อความแสดงความอาลัยกันนะคะ
ทีมข่าวของเราได้เข้าไปดู เฟซบุ๊ก ที่มีชื่อว่าพระอำบลสุตโสจังหวัดนราธิวาส
ได้โพสต์ภาพและข้อความแสดงความอาลัยเอาไว้แบบนี้นะคะ
โดยระบุว่าช่วงเวลาหนึ่งมีโอกาสได้ช่วยงานพระอาจารย์เป็นเลขาพระธรรมทูตอาสาอยู่ที่วัดรัตนานุภาพ
พระอาจารย์คอยอบรมสั่งสอนตักเตือนและเป็นต้นแบบ ชี้นำแนวทางให้บอกหลักธรรมดำเนินชีวิต
ภาพของพระอาจารย์ที่ได้สร้างสิ่งดีๆในพระพุทธศาสนาจะตอกย้ำให้ทำความดีต่อไปและสิ่งเหล่านี้จะไม่มีวันหายค่ะ
ขณะที่พระมหาอภิชาติธรรมาภินันโทครับก็ได้มีการโพสต์ภาพแล้วก็ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก บอกว่า
หลังจากทราบข่าวว่าพระครูประโชธรัตนานุรักษ์ถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากครับ
พร้อมกับบอกเล่าถึงความมุ่งมั่นในการทำงานเพื่อพระพุทธศาสนาและพัฒนาวัดในแผ่นดินเกิด
ซึ่งที่ผ่านมาพระครูประโชธนั้นย้ำเสมอว่า พระพุทธศาสนานั้นเป็นสิ่งที่รักสูงสุด
ลมหายใจที่มีอยู่ขอถวายเป็นพุทธบูชา และขอทำความดีเพื่อพระพุทธศาสนาจนกว่าจะสิ้นลมหายใจ
แม้จะรู้ว่าทำหน้าที่ตรงนี้เสี่ยงสักวันต้องเป็นอย่างนี้แต่มันคือบ้าน บ้านที่พระครูประโชติรักนะครับ
ลูกศิษย์บางคนก็มีการโพสต์ข้อความว่าไม่มีอีกแล้วคำสอนดีๆจากท่าน ท่านสอนให้ปรงรวมไปถึงก็มีการแชร์ข้อความนะฮะที่ครั้งหนึ่งเนี่ยพระครูเคยระบุเอาไว้นะฮะว่า
ถ้าไม่ตายไม่ขอเลิกทำความดี และผมไม่หนี ผมถือว่าตรงนี้เป็นแผ่นดินไทย ปู่ย่าตายายผมเป็นคนพุทธ เกิดตรงนี้ขอตายตรงนี้
เนี่ยฮะก็มีการแชร์เยอะมากข้อความนี้พระครูท่านได้มีการโพสต์เอาไว้นะครับ
สังฆราชสกลมหาสังคปรินายก มีพระบัญชาโปรดให้รับศพพระครู
ประโชธรัตนานุรักษ์เจ้าอาวาสวัดรัตนานุภาพบ้านโคโกหมู่สอง
ตำบลโต๊ะเด็งอำเภอสุงัยปารีจังหวัดนราธิวาส
พร้อมพระสงฆ์อีกหนึ่งรูปที่ถึงแก่มรณภาพไว้ในพระสังฆราชานุเคราะห์โดยตลอดนะครับ
พร้อมกับโปรดให้เชิญรับสั่งประธานกำลังใจแก่พระภิกษุสามเณรในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ในการบำเพ็ญศาสนกิจเพื่อความมั่นคงแห่งพระบวรพุทธศาสนา
ด้วยปณิธานอันแกล้วกล้าและอดทนเพื่อเป็นหลักชัยของพุทธศาสนิกชน
และเพื่อความภัยบูรณ์แห่งพระสัจธรรมนะครับ แม้ในพื้นที่และในช่วงเวลาอันยากลำบาก
ทั้งนี้หากมีสิ่งใดเกี่ยวกับคณะสงฆ์ในพื้นที่ยังบกพร่องขาดแคลนหรือพึงวิตก
ขอเจ้าคณะพระสังคาธิการนำความแจ้งมหาเถรสมาคม สำหรับการดำเนินการแก้ไขปัญหาได้ทุกเมื่อ
พร้อมกันนี้โปรดให้เชิญรับสั่งประธานพรให้กับเจ้าหน้าที่ตลอดจนประชาชนผู้มีความสามัคคีพร้อมเพรียงกัน
เพื่อสันติสุขจงประสบสวัสดิภาพช่วยกันเป็นกำลังใจในการทำนุบำรุง
ราชอาณาจักรไทยสืบไปครับ อืม หลายๆเหตุการณ์คาดว่าคนร้ายเป็นกลุ่มเดียวกัน
แล้วก็คนร้ายแต่ละกลุ่มที่ก่อเหตุเนี่ยก็จะแบ่งหน้าที่กันชัดเจนเช่น
กลุ่มหนึ่งไปยิงอีกกลุ่มนึงมาโรยตะปูเรือใบก็เวลาเจ้าหน้าที่ตามจะได้ตามไม่ได้
หรือว่ากลุ่มนึงไปฆ่าอดีตครูขโมยรถอีกกลุ่มนึงเอารถไปทำคาร์บอมอะไรแบบนี้
เจ้าหน้าที่บอกว่าเหมือนกับคนร้ายตั้งใจจะสร้างสถานการณ์ในขณะที่เจ้าที่เขากดดัน
จับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะคะ